มีเรื่องน่าเศร้าเกิดขึ้นกับครอบครัวหนึ่งที่จังหวัดระยองนะครับ
เมื่อผู้เป็นพ่อวัย แปดสิบเอ็ด ปี ยิงตัวตายคาบ้านพัก
พร้อมกับทิ้งจดหมายบอกลูกเอาไว้นะครับบอกว่านี่เป็นทางออกที่ดีที่สุดแล้ว
เรื่องต้นเชื่อว่าสาเหตุมาจากเรื่องของอารมณ์ชั่ววูบและเกิดอาการซึมเศร้า
ติดตามจากรายงานครับ ก็เนี่ยเป็นอุทาหรณ์เลยนะเนี่ย ปล่อยคนแก่ไว้บ้านคนเดียวเนี่ยแกปิดประตูบ้านเลยนะยิงตัวตายอะ ปิดประตูบ้านเลยนะ ช็อก ช็อกครับ ไม่คิดว่าจะ เกิดเหตุการณ์แบบนี้
ความรู้สึกของนายศิวกรขวัญดีอายุห้าสิบเอ็ดปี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

ยิงไปหนึ่งนัดตามร่างกายไม่พบร่องรอยการต่อสู้หรือถูกทำร้าย
และยังพบจดหมายฉบับหนึ่งเขียนถึงลูกใจความในจดหมายระบุว่า
หาทางออกได้แล้วพร้อมขอโทษสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้น
นายศิวกรบอกว่าคุณพ่อเคยเป็นพนักงานดับเพลิงเทศบาลนครระยอง
เกษียณอายุได้ใช้ชีวิตอยู่บ้านหลังนี้กับแม่มาโดยตลอด
ส่วนลูกทั้งสามคนเมื่อมีครอบครัวต่างก็แยกย้ายออกมาอยู่บ้านคนละหลัง
แต่ก็ยังอยู่ในระแวกเดียวกัน ก่อนหน้านี้เคยชวนพ่อกับแม่ไปอยู่ด้วยกัน
แต่หลังจากอยู่ได้เพียงสามวันพ่อก็บ่นคิดถึงบ้าน
จนต้องพามาส่งที่บ้านหลังนี้ โดยจะมีลูกหลานแวะเวียนไปหาพ่อกับแม่ทุกวัน
กระทั่งก่อนเกิดเหตุเพียงสองวันเขาได้มารับแม่ไปดูแลที่บ้าน
เนื่องจากแม่ป่วยเป็นเบาหวานเดินไม่ได้ต้องนั่งรถเข็น
โดยวันที่มารับแม่ไปพ่อไม่ได้มีอาการซึมเศร้า
พูดแค่ว่ามาพาแม่ไปอีกแล้วโดยที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดเหตุสลดขึ้น
สังเกตว่าเขาจะต้องทำ ทุกคนก็เลยไม่ได้เฉลียวใจ นะครับเพราะว่าทุกเป็นปกติ เวลาเขานั่งอยู่หน้าบ้านเวลาใครไปใครมาเขาก็แวะคุยเป็นเพื่อนบ้านตรงข้ามก็มาคุยเป็นเพื่อน น้องชายที่อยู่หลังบ้านก็มาคุยเป็นเพื่อนนะครับผมก็ไปหาเช้าหาเย็น นะครับ ไม่มีอะไรที่ผิดสังเกตแม้แต่ก่อนตายบ้านตรงข้ามเอาขยะมาทิ้งหน้าบ้านยังนั่งคุยกันว่า
อย่างนู้นลุงอย่างนี้ไม่มีวิแววเลย
ศิวกรยืนยันว่าพ่อไม่มีหนี้สินไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ
มีเพียงอาการปวดท้องโดยไม่ทราบสาเหตุ
ซึ่งก็เคยพาไปพบแพทย์แล้วก็ไม่พบอะไรผิดปกติ
จึงคิดว่าสาเหตุน่าจะเกิดจากความเหงา
การตัดสินใจจากไปของพ่อนำมาซึ่งความโศกเศร้าอย่างมาก
และทำให้ศิวกรรู้สึกผิด
ไม่คิดว่าการปล่อยให้ผู้สูงอายุอยู่บ้านเพียงลำพังสองวันนั้น
จะนำมาซึ่งเหตุการณ์ร้ายแรงที่สุดในชีวิต
ประจำตัวก็ไม่มีมีช่วงหลังแค่เจ็บท้อง
ซึ่งก็พาไปหาหมอซึ่งผลวินิจฉัยของหมอก็ยังไม่ออก

เรื่องปัญหาหนี้สินพ่อเล่าให้ฟังว่าตั้งแต่นมยันแก่พ่อไม่เคยติดหนี้
ส่งลูกสามคนจบปริญญาตรีหมดก็ไม่เคย ไปกู้หนี้ยืมสินเข้ามาให้ให้ให้ให้ลูกเรียน
ก็มีประเด็นเดียวคือว่าเขาคงจะแบบวันนี้รู้สึกเหงาแล้วก็ชั่ววูบ
ประมาณนั้น ระหว่างที่ผมขับรถกลับบ้านผมยังคิดเลยนะว่า
พ่อคงจะยิงส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายเพื่อต้องการให้ให้ให้แม่ให้ลูกกลับมาดู
คือว่าเขาเนี่ยอย่างนี้คือแบบดึงยิงแบบดึงดูความสนใจอะไรหรือเปล่า
แต่ที่ไหนได้ไปยิงหัวเลยตายเลยก็เนี่ยเป็นอุทาหรณ์เลยนะเนี่ย
ปล่อยคนแก่ไว้บ้านคนเดียวเนี่ยแกปิดประตูบ้านเลยนะยิงตัวตายอะ
ปิดประตูบ้านเลยนะ แล้วรู้สึกว่าจะอาบน้ำก่อนด้วย
นอนดูทีวีกินข้าวอาบน้ำกินข้าวนอนดูทีวี
รู้สึกว่าน่าจะทาแป้งเลยนะตอนที่ผมไปดูศพครั้งแรก
ก็คิดว่าคือเป็นเรื่องปกติของเขาไงที่เขาเป็นกิจวัตรประจำวันที่เขาต้องทำ
แต่วันนี้ มันไม่ใช่ไง ครับผมได้รับข่าวผมช็อกเลย
ขณะที่บรรยากาศงานศพมีชาวบ้านทยอยเดินทางมาช่วยงาน
พร้อมร่วมแสดงความเสียใจส่วนกำหนดการชาปนกิจ
จะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้ที่วัดบ้านแหลง
ตำบลบ้านแหลงอำเภอเมืองจังหวัดระยอง
อรพันธ์ขันทองคำข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน